กลับมาในช่วงนี้มาดูดราม่าของนักแสดงหนุ่มสายวายหนุ่มคริสพีรวัตรนะคะ
โอ้โหพอดังปุ๊บคุณผู้ชมโดนขุดคุยนะคะคลิปเก่าเมื่อสามสี่ปีก่อน
ออกมาพูดถึงนะคะการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องทางการเมือง
รวมไปถึงการพูดผ่านไลฟ์ด้วยอะเดี๋ยวไล่เรียงกันให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เจ้าตัวถูกขุดเรื่องเก่าสมัยสามสี่ปีที่แล้วตอนเพิ่งเริ่มมีชื่อเสียง
เรื่องแรกเนี่ยเมื่อปีห้าเก้าแหมเหมือนซีรีส์เลยนะคุณคริสโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องการเมือง
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นั้นจำนวนมากอาจจะมีบางคอมเมนต์ที่คิดต่างและโต้ตอบกันแรง
ทำให้หนุ่มคริสตอบกลับคอมเมนต์นั้นไปว่าลาวปัญญาอ่อนทำเพื่ออะไรนิ่งไม่เป็น
แล้วก็ลงท้ายด้วยคำหยาบคายด้วยเออจากตรงนี้แหละค่ะทำให้เจ้าตัวถูกมองว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติ
คือคำพวกนี้มันไม่ควรพูดอยู่แล้วแหละอีกประเด็นในระหว่างการไลฟ์นะคะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าพี่คริสเป็นเกย์ไหมเจ้าตัวก็ตอบด้วยอารมณ์หยอกๆแต่สะบดคำว่าเกย์
อืม เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปหาฟังดูแล้วกัน
และจากเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้เจ้าตัวถูกมองว่าเหยียดเพศ
ทั้งที่ตัวเองก็เกิดมาจากการเล่นซีรีส์แนวชายรักชาย
อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหยังไม่หมดนะยาวจังเลย
คือเจ้าตัวไลฟ์กับคู่จิ้นสิงโตปราศ
แล้วมีคำพูดหยอกล้อกันเกี่ยวกับการข่มขืน
จนดูเป็นเรื่องปกติส่งผลให้คนไม่พอใจกับสิ่งเหล่านี้อย่างมากนะคะ
นะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องเก่าที่ถูกขุดมา
และถูกคนวิจารณ์เป็นวงกว้างมากขึ้นจากเรื่องในอดีต
ร้อนจนหนุ่มคริสต้องออกมาชี้แจง
ด้วยการยอมรับทุกข้อผิดพลาดในอดีต
พร้อมขอโทษในพฤติกรรมที่คิดน้อย

ก็ได้รับผลกระทบและถูกตักเตือนจากผู้ใหญ่

และแม้จะกลับมาเป็นเรื่องอีกครั้ง

เป็นความผิดจากอดีตที่ลบล้างไม่ได้ค่ะ

ก็คือความผิดมันลงประวัติศาสตร์ไปแล้วครับ
ผมพร้อมที่จะขอโทษทุกครั้งที่คุณเอ่ยขึ้นมา

ผมได้รับการรู้อย่างจริงจังและแก้ไขแล้วทันทีนะครับ

ก็วันหลังผมจะใช้สติให้เยอะขึ้นมากครับ

เมื่อเราพูดอะไรลงไปแล้วเนี่ยมันลบไม่ได้นะคะคุณผู้ชมอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเรื่องในอดีตผ่านไปทุกวันนี้เป็นคนดีก็โอเค
เอาเป็นว่าน้องเองก็ได้รับบทเรียนในการลงโทษตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
แล้วก็มาถึงครั้งนี้น้องเองก็ยังรู้สึกผิดเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ